มาเจอข่าวร้อนในโลกโซเชียลกันอีกแล้วนะคะ
หลายคนสงสัยค่ะเพราะว่า สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะ

กับคำที่บอกว่าดาราสาวลูกติดมีคนจ้างทำอาหาร
แต่ท้ายสุดแล้วเทลูกค้าแล้วก็ไม่คืนเงินด้วย
เรื่องราวมันยาวโยดมากคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องราวครั้งนี้นะคะก็มาจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่ามีดาราสาวลูกครึ่งท่านหนึ่งนะคะมีลูกแล้ว
ถูกคนจ้างให้ทำอาหารแจกให้ชาวบ้าน
เพื่อไปทำบุญวันเกิดและโอนเงินค่ามัดจำไปด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าจำนวนหนึ่งหมื่นบาทค่ะนะคะโดยถ้าใครติดตามในเพจนะคะ
ก็มีการเปิดโปรงนะคะว่าหลักทงหลักฐานนะคะ
จำนวนเงินนะคะชัดเจนเลยนะคะ
โดยเจ้าทุกข์เนี่ยสนิทกับดาราลูกติดคนนี้นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าดาราอยากสนิทด้วยไหมเขาบอกอย่างนี้นะคะ
เจ้าทุกข์อยากจะทำบุญวันเกิดแจกข้าวให้ชาวบ้าน
จ้างดาราคนนี้มาทำอาหารเลยโอนเงินมัดจำไปก่อนนะคะ
หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินที่เหลือให้นะคะ

ช่วงนี้กำลังลำบากค่าน้ำค่าไฟก็ขาดสนเลยจ้างนั่นเองค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างลอยนวลหายวับไปกับตาค่ะคุณผู้ชม
เป็นเป็นดาราเขาจะทำแบบนี้
เขาก็ต้องแบบมีความกังวลในเรื่องของชื่อเสียง
ก็คือถ้าเป็นคนทั่วไปจะชักดาบไปมันก็ไม่น่าแปลก

ใช่ก็คือบางคนก็มีหลายข่าวหลายคอมเมนต์นะคะ
ก็ตอนแรกไปเข้าใจว่าเป็นคุณซาร่านะคะ
ซาร่าคาซิงกินี่นะคะก็คืออดีตคนรู้ใจของคุณไมค์พิรัตน์
นะคะแต่ว่าล่าสุดนะคุณผู้ชมน่าจะไม่ใช่ซาร่าแล้วนะคะ
เพราะว่าคุณซาร่าไปแจ้งความแล้ว
ลงบันทึกประจำวันนะคะมีภาพแบบชัดเจนเลยนะคะ
โดยผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ขอวันที่ไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยขอไปให้ข้อมูลแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะมีคนเข้าใจผิดเป็นคดีช่อกงไปแล้ว
ซึ่งมีความผิดมากกว่านั้นค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ
บอกว่าหลังคดีความเสร็จสิ้นแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
ดังนั้นต้องตัดออกไปนะคะคุณซาร่าคาซิงกินี่เนี่ยไม่ใช่แน่นอน
พอตัดพี่ซาร่าออกไป แล้วใครล่ะ ดาราลูกติดที่ไปรับเงินเข้ามาแล้วไม่ทำอาหารให้เขา
เป็นดาราสาวลูกครึ่งลูกติดด้วย
จริงมันมีหลายท่านนะคะก็อันนี้ขออนุญาตแบบตัดออกไปเลยนะคะ
บางช้อยอย่างเช่นบางคนบอกทาทายังหรือเปล่า คุณ อ่า ตัดไป

ไม่ได้ทำแบบว่ามาแจกจ่ายอะไรขนาดนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นตัวเลือกก็เหลือน้อยลง เอ๊ะ ค่ะ
แจ๊คบอกใบ้ให้หน่อยได้ไหมคะว่านอกจากลูกติดนอกจากเป็นลูกครึ่งแล้ว
เธอคนนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง
ค่ะก็อย่างที่เขาบอกไปนะคะว่าเป็นลูกครึ่ง
ทำไฮไลท์สีผมอะไรก่อนหน้านี้

คำใบ้ที่จะให้คุณผู้ชมช่วยกันคิดกัน
รวมไปถึงน้องสองคนด้วยนะคะ
เขาบอกว่าดาราท่านนี้ก็คือ

สายรุ้งหนึ่งสีค่ะ

ดิฉันยังหลงอยู่ในดงงูอยู่เลยตอนนี้

งูรัดอยู่เหรอคุณ

ก็คือเขาบอกว่าเขามีแบบว่าทิศทางหลากหลายอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนี้ดาราสาวลูกครึ่งคนนี้
เขายังมีงานในวงการบันเทิงบ้างไหมคะพี่แจ๊ค

ไปไม่ได้ถึงกับว่าออกไปจากวงการบันเทิงถูกไหมคะ

โหผู้จ้างผู้จัดเขาจะกล้าจ้างกล้าจัดอะไรอีกไหมให้เธอ ค่ะ ก็เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่นะคะกับเจ้าทุกข์อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเขา
คือเขาก็รู้สึกเสียความรู้สึกนะคะตอนแรกอยากจะไปช่วยเหลือ

อาหารก็ไม่ได้เงินมาจำก็ไม่ได้ตรงนี้
กำลังเคลียร์กันอยู่ ก็มีแต่เสียกับเสียทางด้านของดาราสาวเองก็เสียภาพลักษณ์ไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแหมเสียดายเผื่อถ้าเกิดว่าได้งานนี้

ต้องคิดกันเก็บไว้นะคะคุณผู้ชมว่าดารา
สาวลูกครึ่งสายลุงหนึ่งสีคือใคร อันนี้เก็บไว้ก่อนทดไว้ในใจยังมีอีกไหมคะ
มาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นประเด็นใหม่สดร้อนนะคะ
พี่สาวในวงการบันเทิงบอกเล่าเก้าสิบพี่แจ๊กกะลีนมาค่ะ
บอกว่าเมียเก่านักร้องดังท่านหนึ่งเลี้ยงลูกนะคะคงให้ตังค์เยอะนะคะ
ล่าสุดค่ะไปทำอาชีพเสริมค่ะ

เป็นนี่เลยค่ะจริงหรือไม่เมียเก่านักร้องดังผันตัวเป็นแม่เล้า

ก็คือส่งเด็กสวยสาวเนี่ยให้เสียต่างว่าอย่างนั้นเถอะ

พอพูดถึงแม่เล้าเนี่ยนะในความรู้สึกพลอยเนี่ย
ดาราคนนี้จะต้องมีอายุแล้วไม่งั้นเขาจะเป็นแบบในหน้าเป็นแม่เล้าได้ไงอะ
ก็อายุประมาณนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แก่มากถ้าพูดภาษาอย่างนี้นะคะ
ส่วนรายละเอียดนะคะเขาก็บอกว่าใช้ข่าวข่าวใต้เต่าเต่าใต้

เบ้าไตเห็นไหม

ใช้ข่าวข่าวไต่เต้าเข้าวงการขออภัยนะคะเมื่อสักครู่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
ไต่เต้าเข้า ไต่เต้าเข้าวงการไม่ได้ใช้เต้าไต่นะ อ่าไม่
ไม่นะคะแต่ว่าเต้าเขาก็บึ้มเหมือนกันนะคะ
เหรอดาราท่านนี้ก็คือมีลักษณะค่อนข้างเซ็กซี่
ใช่นะคะแต่ว่าไม่ดังค่ะนะคะแถมความฟุ้งเฟ้อเนี่ยเขาบอกว่ามีเยอะอยู่มากนะคะ
จนกระทั่งต้องตะเกียกตะกายหาผู้ชายที่เมืองนอก

มีการมีข่าวคราวว่ามีแบบเช่าเครื่องบงเครื่องบินอะไรอย่างนี้กันเลยนะคะ

ใช่แต่ว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยค่ะมักจะทิ้งลูกให้คนอื่นเลี้ยง

ก็ประมาณนึงแล้วนะคะเท่าที่เขาเล่าสู่กันฟังมามาอีกทีนะคะ

นะคะ เออเออเริ่มจะลิ้นพันกัน
เขาบอกว่าซื้อกระเป๋าราคาร่วมล้านแต่ขอเงินนักร้องดังเพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะคะ
ซึ่งป๋าก็บอกกับสื่อนะคะว่าตัวเองก็หาเงินมาเองได้แต่หลายคนก็สงสัยว่าโทษนะคะ
คือถ้าคิดบวกลบคูณหารแล้วปริมาณงานปริมาณเงินที่ได้มาเนี่ย
คือมันถ้าบวกกับค่าที่เห็นโพสต์ต่างนานาไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่แบบหรูหรา
ชีวิตหรูหรา กระเป๋าแบรนด์เนม
มันไม่น่าจะแบบว่าได้ถึงขนาดนั้นนะคะ
ซึ่งก็มีคนไปสืบมาอีกค่ะเขาบอกว่าล่าสุดนะคะท่านนี้นะคะสาวท่านนี้
ผันตัวมาเป็นแม่เล้า เป็นแม่เล้าเจ้าใหญ่คุณผู้ชมนะคะ
จัดส่งจัดหาเด็กส่งเสียต่างมากมาย รายได้เป็นกรอบเป็นกรรม ค่ะ

เอาจริงพี่แจ๊คพอเจอแบบนี้แล้วแฟนเก่าเขาเนี่ยที่เป็นคุณนักร้องหรืออะไรอย่างนี้
เขาไม่ช่วยเหลือภรรยาอดีตภรรยาเลยเหรอ?
ทำไมต้องให้ภรรยาไปทำงานอะไรแบบนั้น
คือเท่าที่ทราบตอนนี้นะคะคือเขาก็แบบว่าแยกย้ายกันแล้ว
นะคะแต่ก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่กันอยู่นะคะ
ซึ่งนะคะหลายคนก็สงสัยนะคะว่าดาราท่านนี้คือใคร

นะคะดังนั้นนะคะก็เดี๋ยวจะมีคำใบ้ให้นะคุณผู้ชม

ใครเอ่ยสาวลูกครึ่งเมียเก่านักร้องดัง

พี่แจ๊คเลยว่านักร้องดังท่านนี้เนี่ยตอนนี้ยังมีผลงานไหม

มีผลงานในบ้านเราหรือมีผลงานอยู่ที่ต่างประเทศ
ก็มีผลงานหมดเลยนะคะจริงดังมาก

เอาจริงนะคะน้องพลอยพี่ว่าน้องพลอยมีอยู่ในใจนะคะ
น้องพลอยคิดว่าเป็นใครลองเขียนมาก็ได้นะคะ

อักษรย่อ ขออักษรย่ออักษรย่อ เอาขอตัว อักษรไทยนะ เออ ไม่ใช่ X Y Z อักษรย่อ อ่า ในขอตัวหนึ่ง
ในวันนี้นะคะอักษรย่อแล้วก็วันนี้ประเด็นที่เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง
งูเยอะวันนี้ ใช่อะอักษร

ขออภัยคุณผู้ชม

หล่อนมีพิรุธมีพิรุธอีกแล้ว
พิรุธอีก แล้ว นะแจ๊กกะ รีน ก็ กลัวเขาเล่าสู่กันฟังแต่เรานำเสนออีกทีเราก็กลัว เธอเล่าไป

อักษรย่อที่จะให้งองูค่ะ

ใช่แต่ต้องบอกว่านะคะก็การให้คำใบ้ยุคนี้นะคะ
เราจะไม่ได้ใช้ชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงใดนะคะ
แต่ว่าในชื่อของเขามีงองูค่ะ
โอ้ งองูนี่งูจงอางหรืองูเห่าหรืองูแสงอาทิตย์
ก็แล้วแต่จะคิดได้นะคะแต่ว่าคือเขาบอกว่า
ภรรยาเก่าของนักร้องท่านนี้ก็สวยเซ็กซี่มากนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วที่มาเล่าสู่กันฟัง

การใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อเนี่ยค่ะ

การใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะ
คือแบบว่าการคือเท่าที่ศึกษาข้อมูลมานะคะ
บอกว่าที่ท่านนี้ต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ
เพราะว่าก็คือมีความแบบไม่พอเพียงนั่นแหละ เป็นคนแบบพยายามใช้เงินเกินตัว วัตถุนิยมวัตถุนิยมเขาว่ากันอย่างนั้นอะไรออกใหม่ต้องได้ก่อนต้องช้อปปิ้งอย่างนี้ก็ใช้เงินพอดีพอดีจะได้

เป็นอาชีพตรงนี้นะคะตามที่เขาบอกว่าเป็นแม่ลงแม่เรานี่มันผิดกฎหมายนะคะ
มันผิดกฎหมายจริงนะคะแล้วก็มันเป็นบาปกรรมด้วย
นี่เป็นความเชื่อตามหลักศาสนาพุทธของเรานะคะ
คือถ้าเขาทำแบบนั้นจริงนะไม่ดีแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำเนี่ย
ก็ถือว่าเขาโดนข่าวเมาส์ข่าวลือ นะคะ
ดังนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
ว่าเมียเก่านักร้องดังท่านนี้จะเป็นใครกันแน่